ในขณะที่ช่วงเวลานี้มีการรวมตัวกันนะคะทั้งของกลุ่มที่ให้รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ก็คือกลุ่มที่เป็นคณะราษดรรวมตัวกันที่แยกราชประสงค์
ส่วนกลุ่มที่บอกว่าอย่ารับไม่รับเนี่ยนะก็คือคนสวมเสื้อเหลือง
ซึ่งมีการรวมตัวกันอยู่ที่อาคารรัฐสภาเนี่ยนะคะ ภายในอาคารรัฐสภาค่ะ
เป็นช่วงเวลาสำคัญเลยก็คือการโหวตลงมติรับหรือไม่รับโดยใช้วิธีการขานชื่อ
วันนี้วันชี้ขาดแล้วนะ วันนี้วันชี้ขาดนะคะ ไปติดตามบรรยากาศกันนะคะ
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากอาคารรัฐสภาค่ะ

การประชุมรัฐสภาวันที่สองตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้นะคะ
ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
ซึ่งการลงมติในการรับหรือไม่รับหลักการการแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งเจ็ดฉบับนะคะ
ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกาค่ะ
จนถึงตอนนี้นะคะผ่านมาถึงสมาชิกรัฐสภาคนที่ห้าร้อยกว่าคนแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนก่อนที่จะเข้าสู่วาระในการโหวตรับหรือไม่รับหลักการค่ะ
ก่อนที่จะมีการโหวตในการลงมติเพื่อที่จะรับหรือไม่รับ ร่างเจ็ดฉบับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นนะคะ
นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านซึ่งก็เป็นฝ่ายค้านที่อภิปรายคนสุดท้ายได้อภิปรายถึงเอกสารของสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาค่ะ
ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไม่มีหลักการใดต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
จึงยืนยันจะลงมติรับหลักการ
แต่ก็ดูเหมือนว่าที่สองวันที่ผ่านมานั้นนะคะสมาชิกรัฐสภาหลายคนไม่ได้ให้ความสนใจและอภิปรายในเชิงโต้แย้งคำวินิจฉัยของประธานรัฐสภา
จึงสงสัยว่าคำวินิจฉัยซึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนแต่มีการอภิปรายโต้แย้งและต่อไปคำวินิจฉัยของประธานรัฐสภาจะเป็นที่สิ้นสุดได้อย่างไรค่ะ
ทำให้นายชวนหลีกภัยนะคะในฐานะประธานรัฐสภา
กับการบรรจุระเบียบวาระก็สามารถบรรจุได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่มีสิทธิ์ไปห้ามความคิด
ต่างซึ่งต่างคนก็ต่างไม่เหมือนกันก็มีสิทธิ์คิดซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนค่ะ
ส่วนทางด้านนายจรอึ้งภากรนะคะผู้อำนวยการของไอลอในฐานะผู้ที่ริเริ่มเสนอร่างรัฐธรรมนูญ
ก็ได้กล่าวอภิปรายสรุปว่าการอภิปรายโจมตีนั้นทำง่ายแต่พิสูจน์ยากค่ะต่อให้พูดว่ามีเจตนาดีแค่ไหน
ถ้าไม่เชื่อก็คงไม่เชื่อซึ่งจริงแล้วประเด็นสำคัญอยู่ที่เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูล
การกล่าวหาเจตนาของไอลอว์เป็นการบิดเบือนบิดในเรื่องของประเด็นการนำเสนอของไอลอว์เป็นการนำเสนอที่ประชาชนคนไทยกว่า หนึ่งแสนคน
ให้ข้อมูลและหลายอย่างอ่านได้จากเว็บไซต์ของเรา
ประเด็นสำคัญคือ ไอลอว์เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้น
เพื่อพิทักษ์สิทธิเสรีภาพ ของประชาชน
นอกจากนี้ค่ะนายจรก็ยังได้พูดถึงบรรยากาศที่เกิดการประทะกันที่ด้านหน้ารัฐสภาเมื่อวานนี้นะคะ
โดยบอกว่ารัฐสภานี้แย่กว่ารัฐสภาเก่าค่ะ
อาคารก็ถูกล้อมโดยค่ายทหารประชาชนที่จะมาที่นี่ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
การใช้กำลังของตำรวจไม่ชอบทำไม่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน
ซึ่งทางตนก็คาดว่ารัฐสภานี้นะคะจะช่วยแก้ไขปัญหาของประเทศ
และสร้างความเข้าใจในหมู่ประชาชนได้
พร้อมกับเปิดโอกาสให้พูดคุยกันแต่ก็ผิดหวังค่ะ
ทำให้นายชวนนะคะก็ได้ลุกขึ้นชี้แจงถึงการพาดพิงของนายจรอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
การทำของรัฐสภาไม่ว่าทหารไม่ได้อยู่ในนี้ค่ะ
วันก่อนที่เข้ามาก็ขอให้ออกไปถ้าการชุมนุมโดยสงบ
หากเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงก็ย่อมมีความผิดอย่างแน่นอนค่ะ
จึงต้องมีการตรวจสอบเพื่อให้ทุกอย่างเกิดความกระจ่าง
โดยเฉพาะคนที่ถูกยิงรัฐสภาต้องเป็นที่พึ่ง
หากมีปัญหาก็ต้องช่วยกันแก้ไขกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะหลังจากนั้นก็หลังจากการอภิปรายเสร็จสิ้น
ก็เข้าสู่วาระของการนับองค์ประชุมเพื่อลงมติต่อไป
ด้วยวิธีขานชื่อซึ่งก็มีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบสองคนนะคะ
โดยเริ่ม โหวตกันตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกาค่ะ
ซึ่งการโหวตในครั้งนี้นะคะเป็นการโหวตลงมติรับหรือไม่รับ
ในวาระหนึ่ง ตามหลักการค่ะต้องได้คะแนนเสียงเห็นชอบ
จากสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาที่มีอยู่สองสภานะคะ
ก็คือสามร้อยหกสิบหกจากเจ็ดร้อยสามสิบสองเสียงค่ะซึ่งขณะนี้นะคะ
ก็มีสอสอปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน แล้วก็สว สองร้อยสี่สิบห้า คน
ในจำนวนนี้ต้องเป็นคะแนนเสียงเห็นชอบจากสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของวุฒิสภาที่มีอยู่
ก็คือแปดสิบสี่คนนั่นเองค่ะ
ค่ะบรรยากาศของการโหวตรับหรือไม่รับร่างรัฐมนูลในครั้งนี้นะคะ
สวส่วนใหญ่นะคะก็ โหวต ก็ของดที่จะแสดง ความคิดเห็นนะคะ
ไม่รับหลักการงดออกเสียงในวาระในฉบับที่เจ็ดค่ะขณะที่สามสสงูเห่านะคะ
ทั้งนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนางสาวพรพิมลธรรมศาสตร์
และนาย นางศรีนวลบุญลือนะคะก็ไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมในวันนี้นะคะ
โดยได้แจ้งลาประชุมค่ะทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่รัฐสภานะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะสำหรับการลงมติเริ่มตั้งแต่ สิบสาม นาฬิกานับ
จนถึงช่วงเวลานี้สามชั่วโมงกว่าๆแล้ว คุณชวนหลีกภัยบอกว่าจะพยายามให้เสร็จไปช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ค่ะ อืม